ชาวจังหวัดอุบลรัชธานีรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง
มีการพาไปชมทุ่งดอกอีฮีนนะครับที่ตอนนี้บานสะพรั่ง
พื้นที่กว่าสามไร่ในบ้านตำแยนะครับที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานี
เรียกความสนใจให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาครับอดไม่ได้ต้องไปแวะแล้วก็เข้าไปชมไปถ่ายภาพ
ทุ่งดอกไม้สีม่วงแห่งนี้เป็นที่มรลึกนะครับ
โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นทุ่งนาครับส่วนหนึ่งก็มีการปักดำนาแล้ว
เหลือเพียงที่นาประมาณสามไร่ที่ยังไม่ได้มีการปักดำนาอะไร
จึงมีต้นดอกอีฮีนขึ้นเต็มพื้นที่แล้วก็ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ที่เต็มไปด้วยดอกอีฮีนสีชมพูครับจากนั้นก็มีการแชร์ดอกอีฮีนสีม่วงแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็มีการแชร์ภาพอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ
ทางด้านของนายวรสิทธิ์ขนทรัพย์ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ผักอีฮีนเนี่ยเป็นผักพันท้องถิ่นครับชาวบ้านนิยมนำไปกินกับลาบหรือว่าน้ำพริก
หากจะเห็นผักอีฮีนในพื้นที่กว้างใหญ่แบบนี้จะหาดูได้ยากมากครับ
เนื่องจากว่าดอกนั้นจะออกแค่ปีละครั้งช่วงเดือนกรกฎาคมไปถึงเดือนกันยายน

สำหรับผักอีฮีมหรือดอกอีฮีนนั้นเป็นวัชพืชน้ำชนิดหนึ่ง

ลักษณะทั่วไปเนี่ยจะคล้ายกับผักตบแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านะฮะ
ลำต้นสูงประมาณห้าถึงสามสิบห้าเซนติเมตรออกดอกเป็นช่อดอกนะครับกรีบ
ดอกจะเป็นสีม่วงพบได้ทั่วไปตามทุ่งนา
แล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติแบบนี้แหละครับ